ข่าวเที่ยงวันนี้คุณผู้ชมฮะกระบะ top form คุณขวัญ นี่กระบะอีกแล้วฮะเวลาเราขับรถเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเรียกว่าความสามารถหนึ่งอย่างที่ทุกคนพึงจะมีนะคือการกะระยะ สมมุติเราจะ แซงเนี่ยเราดูก่อนเราจะแซงพ้นไหม พ้นไม่ พ้นใช่ไหมคันนี้ กะระยะไม่ดีเท่าไหร่เป็นกระบะเหมือนกันจะแซงรถบัเออเหรอ มาอีกแล้ว เออ พ้นไม่พ้นเนี่ย อืมสไม่พ้นครับคุณผู้ชมฮะ ไปชนกระบะอีกคันหนึ่ง
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่ขับตามหลัง กระบะมาคุณผู้ชมดูนะอยู่เลน ซ้ายเ หมือนเขาพยายามจะ จะเบี่ยงเข้าขวา เอ้าแต่ทำไมสะบัดไปลงข้างทางอะ เนี่ย โอ้โห โอ๊ยโอ๊ย ๆ ๆ อ้าวพี่อะไรอะ เฮ้ย เนาะ มันแปลกนะ คือ ทำไมเขาถึงไถลลงไปข้างทางอะ แล้วพอหลังจากนั้นรถมันก็หมุน มันก็สะบัดเลยอะ เออ ๆ นั่นน่ะสิ กำลังนึกอยู่ว่า เอ๊ะหรือยางระเบิดหรืออะไรหรือเปล่าทำไมมันเสีย
หลักไปข้างทางแล้วหมุนออกมา ไปชนฝั่งอีกฝั่งที่สวนมาแบบนั้น

หมุนไปคนละทางเลยระหว่างกระบะสองคันที่ไปชนกันเนี่ย
เป็นอุทาหรณ์เตือนสติคนขับรถครับเพราะว่า
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอและตลอดเวลา

เพื่อความปลอดภัยของตนเองและเพื่อนร่วมทาง
ชาวเน็ตบางคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้คุณขวัญคุณผู้ชม

หรือว่าคนขับกระบะคันที่ประสบเหตุเนี่ยนะ

หรือไม่ก็ก้มหยิบของหรือไม่อย่างไร
ยังไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมฮะโอ้โห
สิ่งหนึ่งต้องไม่ประมาทสภาพรถสภาพคนต้องพร้อมนะคะ ใช่ครับ